มาดูคลิปนี้ค่ะคนพูดถึงเยอะนะคะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดสดของเทศบาลเมืองกาญจนบุรีค่ะ
เรามีให้ดูสองคลิปค่ะดูคลิปแรกก่อนนะคะ
คลิปแรกนี้คนวิจารณ์เจ้าหน้าที่เทศกิจกันเยอะเลย
ก็จะมีคนใส่เสื้อสีแดงแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เทศกิจนะคะ ครับ
รุมทำร้ายผู้ชายที่ใส่เหมือนแบบผ้ากันเปื้อนนะคะ
ผู้ชายที่ใส่ผ้ากันเปื้อนเขาเป็นพ่อค้าขายไข่ ครับ
เห็นคลิปนี้ในโลกโซเชียลก่อนคนก็ตำหนิเจ้าหน้าที่
ตำหนิผู้ชายเสื้อแดงบอกว่าทำไมไปรุมทำร้าย
พ่อค้าขายไข่แบบนี้ดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ
เนี่ยค่ะเพราะว่าคนที่โพสต์คลิปนี้เนี่ย
เขามีข้อความบอกว่าเทศกิจเมืองกาลโคตรดุเลย
นายกลงมาดูการทำงานบ้างนะชาวบ้านตาดำดำ
ทำมาหากินสามสิบปีแล้วจะไม่ให้พวกชาวบ้านขาย
กลางวันเนี่ยไม่มีสุนัขมาเดินสักตัวอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมชาวเน็ตเห็นคลิปนี้โอ้โห
เจ้าหน้าที่เทศกิจถูกด่าเละในโลกออนไลน์นะ
ว่าทำไมไปจับกลุ่มพ่อค้าเขาแบบนี้
ทำไมถึงขั้นต้องไปรุมทำร้ายกันเลยเหรอเนี่ยค่ะ
ก็อย่างว่านะเทศกิจกับพ่อค้าแม่ค้าก็
ไม้เบื่อไม้เมาอะใช่ไหมถูกพอมีคลิปแบบนี้ก็โอ้โห
ใช่ แต่คุณผู้ชมคะ มีอีกคลิปหนึ่งค่ะ ครับ อืม
คลิปนี้ผู้ชายใส่เสื้อสีแดงคนนี้ เขาเป็นคนเอามาโพสต์
เขาบอกว่าก่อนจะมาด่าอะไรดูต้นเรื่องซะก่อน
แล้วก็เตือนสติกองเชียร์ในโลกออนไลน์
บอกว่ามองแต่คลิปปลายทางแล้ววิจารณ์แบบไร้สติ
ถือเป็นสิ่งไม่ถูกต้องมาดูคลิปกันหน่อยครับ

พี่อะเฉพาะในส่วนที่คนขับ ของพี่อะ
ก็เพราะว่ามันอยู่มาสี่สิบปีนี่แหละ
ความเคยชินอยู่ด้วยความที่กินอย่างนี้ไง
ขายของเนี่ยที่ตั้งอยู่จุดผ่อนผันของเขานี่แหละ ถ้าพี่รู้เอาหนังสือมาดูเนี่ยจะอธิบายให้ฟังว่าจุดผ่อนผันของพี่เนี่ยตั้งได้ถึงกี่โมง ถ้ารู้ว่าตั้งได้ถึงกี่โมงแล้วถึงเวลาคุณจะต้องเก็บ ที่บอกว่าขายสี่สิบปีคือเราไม่ได้อยู่แบบถูกต้องมาสี่สิบปีนี่แหละ เอามาที่มา
คือคลิปนี้เป็นลักษณะที่ว่า
ผู้ชายที่ใส่เสื้อแดงไปทำความเข้าใจว่ากล่าวตักเตือน
พ่อค้าขายไข่ว่าทำผิดกฎขายเกินเวลา
ตั้งแผงล้ำออกมาจากแนวที่กำหนด อ่า
แล้วก็สักพักพ่อค้าขายไก่ขายไข่คนนี้
เขาเหมือนกับยืนกำหมัดแล้วเหมือนจะแบบพร้อมจะกระโดดเข้ามา
เหมือนเขายกไข่อะไรออกเลยเห็นไหมตอนแรก
เขาบอกเขาขายมานานแล้วขายมาโอ้โหเป็นสี่สิบปีแล้ว
เทศกิจเสื้อสีแดงคนนี้เขาก็เลยบอกว่า
อย่าอยู่ด้วยความเคยชินแบบนี้สิผิดกฎก็คือผิดกฎน่ะ
ก็พี่อยู่มาสี่สิบปีไงพี่ชินพี่ไม่เคยทำถูกต้องตามกฎเลยไง
วันนี้ทั้งขายเกินเวลาผ่อนผันทั้งขายล้ำที่

พอคลิปนี้มีการโพสต์ออกไปคนก็มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เทศกิจบ้างเหมือนกัน
เปลี่ยนมุมเลยนะเปลี่ยนมุมค่ะกลับด้านครับ
คือล่าสุดนะคะสำหรับกรณีนี้เนี่ย
นางจิรนันกีทองหัวหน้าสำนักประหลัดเทศบาลเมืองกาญจนบุรีบอกว่า
ในฐานะเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองกาญจนบุรีเขาได้มีการไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ที่สพเมืองกาญจนบุรี
ส่วนพ่อค้าไข่เขาก็แจ้งความเหมือนกัน
ทีนี้ตำรวจเขากำลังมีการเจรจากลายเกลี่ยกันนะคะ

ก็ยืนยันว่าทางเทศกิจไม่ได้มีการรุมทำร้ายพ่อค้าขายไข่

แต่เกิดจากการที่เจ้าหน้าที่ไปเตือน
ว่าพ่อค้าคนนี้เขาขายนอกเวลาที่เขาอนุโลมให้ขาย
แล้วก็ตั้งแผงล้ำออกมาจากแนวที่กำหนดเอาไว้
พ่อค้าขายไข่เขาก็ยอมรับว่าเขาอารมณ์ขึ้น

ก็เลยมีการเตือนชาวเน็ตด้วยว่าเวลามีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอะไร
ให้ตรวจสอบข้อมูลที่เป็นจริงซะก่อน
ไม่ใช่พอเห็นอะไรก็โพสต์ต่อกันไปเรื่อย
จนทำให้ผู้อื่นเขาได้รับความเสียหาย
ตอนนี้กำลังหารือภายในหน่วยงานนะคะว่า
เขาอาจจะฟ้องกลับคนโพสต์ด้วยนะคะ

ก็เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

พ่อค้าขายไข่เขาก็บอกว่าเขาก็เคลียร์ไปแล้วนะ

เพราะว่าเขาก็ไปคุยกับเทศกิจเสื้อแดงแล้ว
ก็เจรจาอะไรกันเรียบร้อยแล้ว